คุณผู้ชมมาดูเรื่องของความไม่ลงรอยกันระหว่างเพื่อนบ้านนะคะ
เรานำเสนอข่าวมีให้เห็นกันบ่อยนะคะ

เฟซบุ๊กร้องเรียนแล้วก็ขอความเป็นธรรมกับ

เธอเล่าบอกว่าคือเพื่อนบ้านเนี่ย
มาทำร้ายร่างกายคุณพ่อดั้งหัก จับคุณแม่เนี่ยกดลงกับพื้นนะคะ ครับ
บอกว่าโอ้โหเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่เธอนำมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอนะคะ
ร้องขอความเป็นธรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็โพสต์ภาพคุณพ่อที่บริเวณดั้งเนี่ยมีบาดแผล
แล้วก็คุณแม่ก็ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกอีกฝั่งเนี่ยจับกดลงพื้นด้วยนะคะ
ครอบครัวของเธอเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวและร้านอาหารตามสั่ง
แต่วันหนึ่งได้มีญาติฝ่ายแม่ที่อาศัยอยู่บ้านใกล้กัน
ซื้อรถน้ำมาจอดขวางทางเข้าบ้าน ทำให้ลูกค้าเนี่ยก็เข้ามาซื้อของลำบาก
ก็เลยสุดท้ายแล้วมีปากเสียงทะเลาะกัน
จนถึงขั้นขึ้นโรงพักมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง

คนที่เป็นพ่อเนี่ยคือพ่อของเธอเนี่ยได้ถอยรถกระบะ

แต่ด้วยทางที่มันค่อนข้างที่จะคับแคบ
ก็เลยทำให้คุณพ่อถอยรถไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ของญาติ
ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของแม่

ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเนี่ยก็เป็นญาติกันนี่แหละค่ะคุณผู้
ของเธอก็เลยถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำร้าย

แต่ตัวเองก็ถูกล็อกตัวกดกับพื้นเช่นเดียวกันนะคะ

ไปที่จุดเกิดเหตุก็คือภายในซอย
ถนนเทศบาลพัฒนาหนึ่งตำบลเหมืองอำเภอเมืองชนบุรี
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุไปพบกับสองท่านนี้ค่ะ
ผู้ชายก็คือนายเนียนจันแดงอายุห้าสิบปี
มีบาดแผลเย็บที่ดั้งจมูกหกเข็มด้วยกัน
อีกคนหนึ่งก็คือคุณจินตนาจันแดงอายุ สี่สิบห้า ปี

เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่า
ได้มีเรื่องกับเพื่อนบ้านแล้วก็ครอบครัว
เรื่องของที่การจอดรถขวางทางเข้าออก
ซึ่งก็มีเรื่องกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
แล้วก็เคยไปแจ้งความแล้วแต่คดีมันไม่คืบ
ที่สุดแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะคุณผู้ชม
ฟังเสียงผู้บาดเจ็บกันหน่อยค่ะ เขาบอกว่าเขาจะส่งอะไรอะเขาเรียกอะไรสายตรวจมาตรวจแต่ไม่มีใครมาเลยค่ะ ไม่มี เลย ไม่มี มาดูเลยค่ะเขาไม่ ดูค่ะ เขาไม่ดูเขาไม่ อะไรทั้งนั้นเลยค่ะแล้วเขาก็ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อะไรเงี้ย ไม่มีอะ ไม่มีเจ้า หน้าที่ลงมา พื้นที่ แล้วได้เอาคลิปให้เขาดูไหมคะเขาเขาไม่ ดูอะบอกมีคลิปเขาไม่ดูอะ ไม่ดูคลิปเพราะว่า ผมผมนี่หลายครั้ง

ตำรวจก็ไม่ดูแล้วคู่กรณีเนี่ยคุณ ผู้ชม ที่ ไปทำร้ายร่างกาย เนี่ยๆดูสิครับ ดูสิครับ
เขาบอกว่าทหารก็ไม่กลัวถึงเอามาก็ไม่กลัว
ฐานฟังแล้วก็มาจัดการแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ใช่ ส่วนฝากฝั่งคู่กรณีตามรายงานข่าวทราบว่าก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
เป็นผู้หญิงวัย หกสิบเจ็ด ปี บาดเจ็บที่ใบหน้าตอนนี้ยังคงนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตำรวจบอกว่าก็จะเรียกทั้งคู่เลยค่ะมาเจรจากลายเกลี่ยกันและหาข้อยุติก็ญาติกันเนี่ยนะ อืม
เรื่องนี้นะคุณผู้ชมหลังจากที่ชาวเน็ตเขามีการแชร์ต่อๆกันไปนะคะ
ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างแพร่หลาย เพราะคุณผู้ชมได้ยินเสียงต้นคลิปไหมคะว่ามีเสียงเด็กอยู่ด้วย
เด็กเนี่ยร้องไห้นะคะ ก็เกรงว่าอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ตบตีกันแบบนี้ทุบตีกันแบบนี้นะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวต้องรอฟังคำชี้แจงจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้รับคำชี้แจงจากฝ่ายที่เขาได้รับบาดเจ็บ ส่วนอีกฝ่ายตอนนี้ยังไม่ได้มีการออกมาพูดนะคะ